แต่ว่าโครงการนี้ก็มีมาหนึ่งปีเต็มก็ผ่านอะไรมาเยอะครับ
เด็กของพวกเราก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก
แต่ว่าเขามีจุดเป้าหมายอย่างเดียวกันก็คือจะต้องพูดในตัวแทนของสิ่งแวดล้อม
แล้วก็พูดให้ธรรมชาติให้ได้ซึ่งผมก็ดีใจมาก
ดีใจแทนเด็กที่วันนี้มันเป็นวันของเขา
ก็ดีใจที่งานมาถึงวันนี้แต่ก็ไม่ได้หยุดกันแค่นี้

สองต่อ ค่ะ เห็นว่าอเล็กลงพื้นที่กับน้องๆด้วย
ด้วยกันครับมันจะมีหลาย ๆ ค่าย เพราะว่าสัตว์ห้าตัวก็มีอ่ามีมี
ซึ่งเราก็ไปกันครับถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเราว่างเราก็ไป
ทางทีมอาจารย์เป็นคนดูแลเราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พร้อมที่จะสอนเด็กขนาดนั้น
ค่ะและการจัดตั้งวันนี้ของเราเราคิดว่ามันจะช่วยอย่างน้อยสัตว์ห้าตัวที่เราริเริ่มเนี้ยได้ยังไงบ้าง เออผมคิดว่ามัน
ไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่สัตว์ห้าตัวแต่มันเกี่ยวกับชาวบ้านอีกเป็นพันชีวิตที่อยู่ตามชายแดน
ที่อยู่ตาม ถิ่นที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้กับสัตว์ทั้งห้าชนิดนี้ครับ
ซึ่งเราไม่ได้ดูแลแค่สัตว์ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ศูนย์พันธุ์อย่างนี้ไม่ใช่
แต่ว่ามันมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างที่เราอยากที่จะช่วย
แล้วจุดประสงค์ของวันนี้คือเราต้องการให้คนมาช่วยกันสนับสนุนโครงการ
หรือว่าช่วยกันสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้แบบนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อม
เป็นวิธีการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในระยะยาวที่ดีที่สุด
ก็คือการให้ความรู้ให้องค์ความรู้แล้ววันนี้เราก็มีหน้าที่ในการมามอบความรู้ให้กับทุกคนมาในงาน
เพื่อที่จะต้องการให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ไม่ว่าจะในทางไหนก็แล้วแต่
เราต้องการคนเราต้องการพวกคุณ เราต้องการพวกคุณด้วย ที่จะช่วยพวกเราก็หวังว่าทุกคนจะช่วยเราได้ครับ ค่ะเต้ยคะคนทางบ้านที่ดูอยู่มีโอกาสหรือว่าสามารถช่วยเหลือโครงการของเราได้ยังไงบ้าง ก็
เราคือเขาตั้งใจมากที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เขาไปวิจัยมาทั้งหมดนะคะ
แล้วก็เหมือนเขาพูดว่าสัตว์มันไม่มีเสียงค่ะ
ดังนั้นมนุษย์ต้องเป็นเสียงแทนแทนสัตว์เหล่านั้นนะคะ ก็ถ้าคนทางบ้านจริงๆก็อยากให้เหมือนแบบ

จริงอะค่ะ เพราะว่าอย่างอย่างสมมติว่าสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ที่วันนี้เราเราเราทำขึ้นมา ห้า ชนิดเนี่ยค่ะ
จะมีโครงการครั้งที่สองต่อต่อไปค่ะ
ก็จะเป็นเอ่อมีเต่ามะเฟืองอยู่ แล้วก็มี พยูนเหมือนเดิมค่ะครับผม
ก็อาจจะมีสัตว์ชนิดอื่นใช่ไหมคะพี่อเล็ก ใช่ใช่มี

แล้วก็จะมีเรื่องเอาเรื่องของของชาวบ้านคนท้องถิ่นมาเป็นมาเป็นเสียงด้วยมาเป็น
เขาอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นเขาจะมีข้อมูลอีกแบบนึงกับนักวิชาการ
เราต้องการที่จะอนุรักษ์ความรู้ท้องถิ่นด้วยแล้วก็นำมาใช้เป็นประโยชน์ด้วย
สองอย่างนี้สามารถเอามารวมกันได้แล้วก็เกิดประโยชน์ให้กับสังคมได้ครับ
อืมค่ะตอนลงพื้นที่มีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมคะ ชาวบ้าน เยอะครับ

ผมเชื่อว่า เด็กอายุแค่เจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบสิบขวบเนี่ย
ลงพื้นที่มีเป้าหมายที่จะไปช่วยพื้นที่พื้นที่นั้น
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เรื่องที่ มหาศาลมากอะแล้วก็
แล้วก็แต่ว่าอุปสรรคมันมีอยู่แล้วครับ
สภาพอากาศด้วยเราทำงานกับป่าทำงานกับทะเล
มันต้องปรับต้องเรียนรู้ที่จะปรับไปตามสถานการณ์เวลาที่ไปออกค่าย
ปัญหาเยอะอยู่แล้วครับการทุกอย่างครับมันก็เป็นปัญหาหมด
แต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะสู้มันให้ได้

ดีใจมากค่ะ จริงๆก็เห็นคือต้องบอกว่าดีใจแทนพี่อเล็ก
แล้วก็แบบทีมงานทุกคนด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนแบบตั้งใจมาก
ทีมครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เด็กทุกคนตั้งใจมากจริงค่ะ
วันนี้ก็เห็นเขาออกมาแบบพูดอะไรอย่างนี้คือ

พูดออกมาจากใจของเขาอะค่ะเขาตั้งใจมาเพื่อ
สู้เพื่อสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์จริงก็แบบรู้สึกประทับใจ
แล้วก็แบบตื้นตันใจแทนแบบผู้ปกครองด้วย
ตอนนี้หลายๆคนก็ชมว่าแบบคู่เรากลายเป็นแบบคู่บุญไปแล้วทำหลายๆอย่าง ครับ ก็ก็ก็เรา
เราก็คิดไว้อยู่แล้วครับว่ามันคือมันไม่ควรที่จะมีเหตุ
ถ้าเกิดอย่างที่เคยเคยบอกไว้ก็ถ้าเกิดว่าคนสองคน เอ่อ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันสร้างความดีให้กับเยาวชนได้ มันสร้างความดีให้กับสังคมได้ มันสร้างความดีให้กับสิ่งแวดล้อมได้มันก็
เราก็ทำไปครับถึงผมผมพอจะเดาออกว่าคำถามต่อๆไป มันจะเป็นยังไงต่อแต่ก็
บอกไว้ได้เลยว่าผมกับเต้ยก็เราก็ยังคุยกันอยู่ทุกวัน
ปรึกษาเรื่องงานกันอยู่ทุกวัน เราปวดหัวกันเรื่องงานมาด้วยกัน
มามาเป็นปีมาเป็นสองปี เรื่องส่วน
ตัวก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องงาน

เทลยังเหมือนเดิม

ลอดไม่ได้ทุกวันไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้น
มันไม่ได้แบบว่าคุยกันตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าก็คือจะคอยอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆแบบอะอย่าง

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุย ใช่

ที่ก็เจอเต้ยหมดทุกที่เลย
ครับผม ก็ดูครับ

ก็มัน

ผมคิดว่าเต้ยเขาก็แข็งแรงพอ
ที่จะไม่ให้ข่าวเล็กน้อยพวกนี้มา

ผมรู้ว่าเขาคิดยังไง

ผมก็เชื่อว่าการตัดสินใจของเขาอะ

ซึ่งข่าวพวกนี้มันไม่ได้มากระทบอะไร

ผมคิดว่ามันจะ

ก็ ถ้าถ้าห่วง
คือห่วงว่าคนข้างนอกที่ไม่รู้จักเขาจริงอาจจะมองเขาในทางที่ไม่ดี
ผมจะห่วงตรงนั้นมากกว่าแต่ถ้าห่วงตัวเขา
ผมไม่ค่อยห่วงเพราะผมรู้ว่าเขามีทุกวันนี้ได้
เพราะเขาแข็งแรงในวิธีคิดของเขาอยู่แล้ว
มีข่าวอะไรที่แบบไม่ดีนะคะ ใช่มันก็เป็นเหมือนแบบ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรอะค่ะอืม ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้น

ก็มีบ้าง อะไรนะครับ

แซวบ้าง มาวินจริงเหรอมีใครมาวินไหมในข่าว อะ
อะไรนะครับ อะไร มีถามไหมว่ามีใครมาเป็นในข่าว

ในความเป็นเพื่อนผมก็จะต้องดูแลในความรู้สึกของเขา
เหมือนกับเพื่อนของผมทุกคนเหมือนกับครอบครัวของผมทุกคนผมก็
ใครที่เราสนิทด้วยมากเราก็จะรู้ แบบ รู้จักเขาอย่างแท้จริง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาพูดไม่ดีอะไรเราก็จะเราก็จะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันก็แค่นั้นครับแต่เราไม่ได้ไปบอกเขาหรอกว่า
เฮ้ยเต้ยนี่นี่อยู่ต้องอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูด กลัวคนมองว่ายังคุย
ก็ไม่รู้ครับต้องขอโทษพี่เต้ยเขาด้วยครับ
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็อย่างอย่างอย่างที่บอกเราทั้งคู่ทำงานกันหนักมากก็
ก่อนหน้านี้คนอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเราทำงานกันหนักขนาดไหน
แต่พอเห็นผลงานเขาออกมา สามสี่ เรื่องเนี้ยเวลาเดียวกันก็คงจะรู้ว่าก่อนหน้านั้นมัน
คงจะหนักสำหรับเขามาก
ก็คำถาม
อ๋อไม่ครับมันก็เป็นสิทธิ์ของของพี่เต้ยเขา
เต้ยเขา ใช่ เต้ยล่ะคะมีผลไหม คะที่ยังมีข่าวกับอเล็กอยู่ก็เลยยังไม่มีหนุ่มตัวจริง ค่ะ จริงๆไม่ได้ซีเรียสว่าจะมีหนุ่มไม่มีหนุ่มหรือว่าอะไรค่ะก็

ว่าเราก็แบบสามารถที่จะช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม

จริง ๆ ก็ก็ถ้าเป็นคนดีก็โอเคค่ะก็ต้องแบบเต้ยว่า

เวลามีอะไรมันแชร์กันได้มันคุยกันได้มันปรึกษากันได้
แต่ถ้าผมรู้จัก เขาผม ก็จะบอกเขาว่า ถ้าคนนี้ไม่ดีผมก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ย ห้ามเว้ยคนนี้ห้ามเว้ยเต้ยคนนี้ไม่ใช่คุณต้องการคนดีกว่านี้ผมก็จะบอกเขา ยังไม่มีเออ
ไปอย่างนี้ตรงๆว่าแต่ถ้าเกิดคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าดีก็เราก็ต้องให้เกียรติเขาเราก็ต้อง
ไปตรงว่าเออคนนี้ก็โอเคนะก็โอเคนะมันเป็นเหมือนเพื่อนกันไปแล้ว
มันมันคุยอย่างนี้กันได้แล้ว เรียกว่าพี่เล็กสแกนให้ ไม่ถึงกับสกรีนถึงกับสแกนอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
แต่ว่าเราก็ในความเป็นเพื่อน

เพื่อนเราอะ ที่ที่ดูมานี่มีใครแบบดีกว่าเรายังคะ

มีใครดีกว่าเรายัง ยังครับ

เนี่ยเขาก็คิดว่าอเล็กกักนะเนี่ย

ครับอย่างพี่บอยปกรณ์เนี่ยสู้ผมไม่ได้
ก็เขาก็เป็นคนมีเหตุมีผลอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เหมือนแบบว่าโอเคมีเก็บข้อมูลไว้

ไม่ได้มีใครเข้ามาแบบอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ทำงานกันไปก่อน

แล้วถ้าเกิดมีจะต้องน่ารักสวยแบบนี้ไหมคะ
ไว้มีแล้วค่อยว่ากันดีกว่าครับ

ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ดูไทยรัฐ
ทีวีเปิดช่อง สามสิบสอง